ผู้หญิงด้วยความที่แบบว่าของมีค่าอะไร
ผู้ชายเองก็หน้าตาไม่น่าเป็นคนร้ายก็เลยไปกับเขา
ถึงปากซอยไม่จอดคุณผู้ชมพยายามจะพาเธอไปทำไม่ดีไม่ร้าย
เธอก็พยายามถีบก็โดนบีบคงบีบคอ
จะเอามือถือไปโชว์แจ้งตำรวจก็โดนกระชากไปอะไรแบบนี้
เธอก็อาศัยจังหวะชุลมุนแล้วก็ลงมาจากรถได้นะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา
ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงเป็นโปรแกรมเมอร์อายุสามสิบปี
เขาบอกว่านี่นะโอ้โหเดินกระเพกมามีแผลฟกช้ำตามร่างกายเต็มไปหมดเลย

ตำรวจสนสุธิศาลก็เข้าไปตรวจสอบนะฮะ
เธอเนี่ยเพิ่งผ่านเหตุการณ์คนร้ายเนี่ยทำแบบนี้มาไม่กี่นาทีนะฮะ
ต้องการจะทำมิดีมิร้ายกับเธอในรถยนต์คันนั้นนะในซอยลาดพร้าวสิบแปดนะครับ
ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าตอนสี่ทุ่มเธอเดินเข้าซอยจะกลับไปที่ห้องพัก
จังหวะนั้นรถเก่งคันหนึ่งมาจอดเทียบแล้วก็ลดกระจกลงมา
ผู้ชายสวมหน้ากากอนามัยเป็นคนขับแล้วก็บอกว่าตัวเธอทำของมีค่าตกปากซอย
เธอก็เอ๊ะของอะไรเนอะก็เลยไปกับเขา
เห็นว่าคนขับไม่ได้ดูท่าทางมีพิษมีภัยขับรถเก่งมาก็เลยอะขึ้นไปกับเขา
แต่พอไปถึงปากซอยคนขับรถไม่ยอมจอดเร่งเครื่องออกไป
มุ่งหน้าไปทางห้าแยกลาดพร้าวเธอก็ขอให้คนร้ายจอดแล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือมา
โทรให้คนมาช่วยแต่คนร้ายหันมากระชากมือถือไป
แล้วก็มีการต่อสู้กันคนร้ายบีบคอเธอขยำแขนทุบตีตามร่างกายเต็มไปหมดเลย
เธอก็ใช้เท้าเนี่ยยันประตูฝั่งฝั่งที่เธอนั่งอยู่นะฮะ
แล้วก็ใช้หลังดันคนร้ายทำให้รถมันเสียหลักนิดหนึ่งนะฮะ
คนร้ายเห็นท่าไม่ดีครับเลี้ยวเข้าไปนะหนีจากถนนใหญ่
อ้อมไปที่ฝั่งเธอนะฮะเหมือนจะมาจับตัวเธออะไรแบบนี้นะฮะ
จังหวะนี้เธอก็เลยเปิดประตูกระแทกใส่คนร้ายแล้วก็วิ่งออกมาแบบไม่คิดชีวิตเลย
ร้องตะโกนเสียงดังให้คนช่วยในซอยวิภาวดียี่สิบสองนี่แหละครับ
พอดีมีคนขับรถผ่านไปผ่านมาเห็นเขาก็เลยช่วยเธอไว้ได้
แล้วก็ช่วยเธอโทรศัพท์แจ้งตำรวจคนร้ายเห็นท่าไม่ดีเห็นคนมาแล้ว
ก็เลยขับรถหนีไปก่อนจะเปิดกระจกแล้วโยนโทรศัพท์มือถือกับกระเป๋าของเธอทิ้งออกมาให้ด้วยครับ
ทีนี้หลังจากเหตุการณ์มันผ่านไปแล้วนะฮะเบื้องต้นตำรวจสนสุธิศาลเอง
อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อตามหารถคันนั้นนะฮะ
ก็จะมีทะเบียนมีสีของรถรูปภัณฑ์สันธารคนร้ายเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไว้แบบนี้
อาจจะหวนกลับมาก่อเหตุกับผู้หญิงแถวย่านลาดพร้าวอีกก็ได้